คุณผู้ชมค่ะปกติเนี่ยเชื่อเลยว่ายุคเราเราเนี่ยนะ
ทั้งขวัญพี่แจ๊คเชอรี่เนี่ย โดนประจำทั้งแม่และยายตื่นตื่นไปทำบุญกัน ตื่นตื่น ตื่นไปวัดทำบุญ ปลุกแต่เช้าคุณผู้ชมค่ะแต่บอกเลยว่าหมดยุคแล้วที่ผู้ใหญ่จะชวนเด็กเข้าวัด มาตอนนี้ลูกหลานหลายบ้านเอ่ยจูงคุณพ่อคุณแม่ไปเลยนะ แม่ไปทำบุญที่วัดกันดี กว่าเข้าวัดปฏิบัติธรรมค่ะ โอ๊ยปลุกประจำ อ๋อใช่แบบ นั้นค่ะ ค่ะ อ้าวเหรอ? อ๋อชวน เอง เอ อ
จริงเป็นจังเป็นเรื่องเป็นราวเด็กที่ว่าไม่ใช่ใครที่ไหนนี่
น้องลียาลูกสาวคนสวยของคุณแม่ธัญญาเขา
ล่าสุดจูงมือคุณแม่เข้าวัดไปเลยค่ะ
แม่ไปปฏิบัติธรรมกันดีกว่าและไม่ใช่วันสองวันนะคุณผู้ชม
ขอแม่สี่วันเลย งานนี้พี่ธัญญาบอกว่าเอาจริงผิดคาดเหมือนกันนะ โอ้เยอะ
เพราะว่านี่มาเป็นครั้งที่สองแล้วมากับลูกค่ะก็แอบกังวลใจว่าเออ
กลัวลูกจะเบื่อน้องลียาเขาก็เป็นเด็กวัยรุ่นแล้วนะตอนนี้
แต่พอมาจริงพี่ย่าบอกเลยไม่เบื่อเลยนะ
แล้วลูกตั้งใจปฏิบัติธรรมเดินจงกลมอะไรทำได้หมด
นั่งสมาธิตั้งใจศึกษาธรรมะแล้วพอตอนพระอาจารย์สอนเกินคาดจริง
คุณผู้ชมเดี๋ยวเป็นไงฟังคุณแม่เขาเมาส์หน่อยค่ะ
ไม่บ่นเลยค่ะไม่บ่นเลย ไม่ขอกลับก่อนเลยค่ะ
คาดเพราะตอนแรกเราเข้าใจว่าเดี๋ยวเขาก็คงเข้าแป๊บอะไรอย่างนี้

ไงธรรมะสมัยใหม่มันก็สนุกมากคุณผู้ชมนะ
จากปฏิบัติธรรมแล้วพี่ธัญญาไม่ตกเทรนด์นะคะคุณผู้ชม
เข้าสู่วงการสายมูกับเขาด้วยไม่กี่วันที่ผ่านมาอย่างที่รู้กัน
ราหูมันย้ายเออคนในวงการบันเทิงตั้งโต๊ะบูชา
ขอพรกับพระราหูกันแทบจะทั้งวงการ

ควงไปไม่ได้ควงลูกนะสามีนี่พี่เป๊กนะฮะ
ไปถึงพี่แคนดี้รากแก่นไปไหว้ราหู
ไม่ไหว้ที่เดียวเอามาให้ปังต้องสองที่
จัดโต๊ะแถลงกันไปเลยแล้วก็พิธีใหญ่อลังการกันไป
รวมถึงมีอาจารย์ที่ตัวเองเคารพนับถือมาทำพิธีให้ด้วยค่ะ
ขอพรให้ตัวเองแล้วก็ครอบครัวเห็งปังตลอดไปจ้า
ก็โอเคนะคะก็เป็นพิธีพิธีใหญ่
ไปกับน้องแคนดี้แล้วก็มีพี่เป๊กไปด้วย
ก็ไหว้แบบเต็มพิกัดมีวงปีภาษ
มีอะไรอย่างนี้มีอาจารย์มาทำพิธี
เป็นไงคุณผู้ชมบอกแล้วว่าไหว้แล้วปัง